ถ้าหิวมากนะต้องรีบไปที่นี่เลยค่ะ
พาไปที่ร้านไก่ต้มน้ำปลาบางจาน
ร้านนี้นะว่าไก่นุ่มน้ำจิ้มก็เด็ดเด็ดทุกจานจริงด้วยนะคะ
ที่สำคัญแม่ค้าก็แซ่บเหมือนกัน
ร้านนี้เด็ดแค่ไหนติดตามในช่วง ตลอดกิน
ปกติไก่ต้มน้ำปลาเขาจะต้มกันเป็นตัวใช่ไหมคะ
แต่ว่าเราจะใช้เป็นน่องติดสะโพก
ลูกค้าก็จะบอกว่าไก่นุ่มค่ะ
แล้วก็ทานกับข้าวมันราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย
เข้าเข้ากันดีมากเลยค่ะ

เป็นเจ้าของร้านไก่ต้มน้ำปลาบางจานค่ะ
ค่ะแมลงปอค่ะทำด้วยกันค่ะ
ทำไมถึงใส่ชุดนี้เล่าให้ฟังหน่อย
สารฝันวัยเด็กค่ะตอนเด็กอยากเป็นพิตตี้
ก็เลยเป็นที่มาก่อนพริตตี้ขายไก่ต้น
เกือบทุกวันค่ะ มันก็จะมีชุดพริตตี้ด้วย แล้วก็แบบเป็นชุดแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คำว่าบางจานมาจากบางจานก็ไก่บางจานก็หมูค่ะเพราะเราขายสองอย่าง
บางจันดูโอก็คือเราจะมีข้าวมันให้ลูกค้านะคะสองถ้วยค่ะ
มีไก่เป็นกับข้าวนะคะแล้วก็น้ำซุปแยกให้
ซึ่งชุดนี้พิเศษนะคะ จะเสิร์ฟน้ำจิ้มด้วยกัน สาม ชนิดด้วยกันค่ะ
คือน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ซีอิ๊วหวานค่ะลูกค้า
แล้วก็ก็จะได้น้ำสมุนไพรสองแก้วนะคะ
เมนูถัดไปค่ะเป็นเมนูหมูสามชั้นต้มน้ำปลานะคะ
ปกติแล้วเราก็สามารถทานกับข้าวมันก็ได้

นั่นก็คือข้าวสวยหอมมะลิอัญชันนะเป็นอัญชันจากธรรมช
ไม่ได้ใส่สีผสมอาหาร

น้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านนะคะสดใหม่ทุกวันนะคะ
และอีกเมนูหนึ่งค่ะเป็นเมนู signature นะคะ
เป็นบะหมี่ไก่ตุ๋นจัมโบค่ะ
ทางร้านจะเสิร์ฟไก่ที่เป็นน่องติดสะโพกทั้งชิ้นให้ลูกค้าเลยนะคะ
ค่ะก็อยากชวนทุกท่านนะคะมาลองชิมนะคะ
เมนู signature ของเรานะคะ ซึ่งเวลานะคะเราเปิดทุกวันเลยค่ะ
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะ
ฟาไก่ต้มน้ำฟาปังใจไว้ในอ้อมโปรกอ้อมใจด้วยนะคะ